ไปอิ่มบุญกันต่อค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของ เรานี่แหละครับพาไปไหนอีก
พาไปเที่ยวกันอีกนะคะแต่ว่าไปเที่ยวสายบุญนะคะ
เป็นประเพณีขึ้นเขาเผาข้าวหลามค่ะ
พร้อมนามัศกาลรอยพระพุทธบาทบนยอดเขาวัดสุวรรณคีรี
เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ ติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
เช้ามืดของวันขึ้น๑๔ค่ำเดือน๓

ใน สิบสอง หมู่บ้านของตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
จะนำข้าวหลามกว่าพันกระบอกที่ภายในบรรจุข้าวเหนียวถั่วดำและกะทิ
ฝีมือของแต่ละบ้านมาเรียงแถวลงเตาเผาขนาดใหญ่ที่สุดในโลก
ภายในโรงเรียนวัดหัวสำโรง
หลังจากนั้นจะจุดไฟโดยใช้ไม้เป็นเชื้อเพลิง
อังข้าวหลามให้สุกยาวนานกว่าสามชั่วโมง
มีกลิ่นไหม้ของกระบอกไม้ไผ่และกลิ่นข้าวหลามหอมตลบอบอวน
ก็ถือได้ว่าได้ข้าวหลามที่มีรสชาติอร่อย
เตรียมนำถวายพระพิสุกเนื่องในงานบุญประเพณี
ขึ้นเขาเผาข้าวหลามที่สืบทอดมาจากบรรพบรุษชาวลาเวียง

เป็นธรรมเนียมของลาวเวียงซึ่งอพยพมาจากเวียงจันทร์

แล้วพื้นที่ของตำบลหัวมโรงเนี่ยก็มีหลายเชื้อชาติปนกันอยู่
มีทั้งทั้งเขมรแล้วก็ ลาวเวียงก็อยู่ ปะปนกันอยู่เป็นกลุ่มๆ
ก็สามารถจะเชื่อมโยงกันแล้วก็วัฒนธรรมต่างๆก็แลกเปลี่ยนกันในในในตำบล
ก็เป็นวัฒนธรรมที่กลมกลืนกันอยู่
เราก็ยึดถือตรงนี้เป็นเป็นการทำบุญข้าวหลาม
วันมาฆบูชาก็จะต้องทำบุญข้าวหลามเอาข้าวหลามเนี่ยไปตักบาตรกัน
อดีตก่อนถึงวันมาฆบูชาจะเป็นช่วงชาวไทยเชื้อสายลาว
พนมสารคาม ซึ่งมีอาชีพทำนา เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ
ชาวนาจะนำข้าวรุ่นแรกของแปลงซึ่งมีกลิ่นหอมชวนทาน
เมื่อรวมกับความเชื่อที่ว่าการได้ถวายข้าวใหม่
พระพิสุสงฆ์แล้วเป็นสิริมงคล
จึงนำข้าวที่เก็บเกี่ยวได้เป็นครั้งแรกนำมาทำข้าวหลามถวาย
หลังจากเผาข้าวหลามเสร็จสิ้นเช้าวันรุ่งขึ้น
หรือวันมาคบูชา ชาวบ้านจะรวมตัวกันที่วัดหัวสำโรง
นำข้าวหลามจัดริ้วขบวนแห่ไปยังวัดเขาดงยาง
หรือวัดสุวรรณคีรีตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคาม

โดยมีขบวนม้าจักรยานกลุ่มฮาเล่
และข้าวหลามใหญ่จำลอง ริ้วขบวนที่จัดขึ้นมาตามยุคสมัย
แต่ยังคงไว้ซึ่งประเพณีถวายข้าวหลามแก่พระพิสุก
และขึ้นเขานามัศกาลรอยพระพุทธบาทจำลอง

หลังจากที่ประชาชนถวายข้าวหลามให้กับพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พิธีต่อไปก็จะเป็นการเดินสู่ยอดเขาสุวรรณคีรีครับ
เพื่อไปนมัสการรอยพระพุทธบาท
ที่เป็นประเพณีสืบทอดมาอย่างยาวนาน
ครับ ข้างบนจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาเลยครับ
ระยะทางขึ้นเขาสุวรรณคิรี เจ็ดร้อยสิบแปด ชั้น
ต้องฝ่าฝูงชนมากมายนับพันๆคนเลยครับ
ที่กำลังเดินขึ้นลงด้วยท่าทางอ่อนแรง
บางคนถึงกับเป็นลมเป็นแรงเลยทีเดียว

ก็ถึงจุดนามัศกาลพระพุทธศัยญาติ

ซึ่งการได้เดินขึ้นสู่ยอดเขาครั้งนี้

ผมขออนุโมทนาบุญให้กับท่านผู้ชมด้วยและกันครับ
ประเพณีบุญข้าวหลามนี้นอกจากการชักจูงให้ผู้คน
เข้าวัดทำบุญทำกุศลกันแล้ว
ยังเป็นโอกาสพิเศษที่พี่น้องชาวลาว
หรือแม้แต่ชาวไทยที่ไปทำงานยังต่างถิ่น

และเชื่อได้ว่าประเพณีอันดีงามนี้
จะอยู่คู่จังหวัดฉะเชิงเซา
ไปอีกชั่วลูกชั่วหลานอีกด้วย
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน